คุณผู้ชมโควิดสิบเก้าเนี่ยมันไปทุกที่ทุกหย่อมย่าจริงนะคะ
วัดก็ไปค่ะไปดูสถานการณ์ที่วัดตึกกันหน่อย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานมาว่าเจ้าอาวาสวัดตึกเนี่ย
ท่านมรณภาพจากการติดโควิด สิบเก้า แม้ว่าท่านจะถูกนำตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ตาม
แต่ทีนี้ยังมีอีกหลายชีวิตที่อยู่ในวัดตึกที่ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นผู้ติดเชื้อ
แล้วก็เป็นกลุ่มสีแดงด้วยนะคะ
จากกรณีพระครูประหลัดมานิตเจ้าอาวาสวัดตึกตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ที่มรณภาพจากการติดโควิด สิบเก้า ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากเข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมแล้ว
ล่าสุดได้ข้อมูลมาจากพระแล้วก็ชาวบ้านว่ายังคงมีกลุ่มลูกศิษย์วัด
แล้วก็ญาติญาติที่ใกล้ชิดรับใช้พระครูประหลัดมานิดเนี่ยติดโควิดด้วยค่ะ
ซึ่งทุกคนตอนนี้เนี่ยใช้กุฏิเจ้าอาวาสเป็นที่กักตัวนะคะ
จำนวนนี้มีทั้งคนสูงอายุแล้วก็มีทั้งเด็กด้วยค่ะ
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่วัดตึกเพื่อไปดูความเป็นอยู่ของกลุ่มคนที่เป็นผู้ติดเชื้อ
แล้วก็คนที่ต้องกักตัวนะคะมีผู้ใหญ่สี่คนมีเด็กเล็กอีกสามคนค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นมี สาม คนที่มีผลโควิด สิบเก้า เป็นบวกนะคะ
ส่วนอีกสี่คนเนี่ยไม่พบเชื้อ นางวันนาวัยห้าสิบปีก็คือผู้ติดเชื้อหนึ่งในสามคน
แต่อาการยังไม่รุนแรงแค่ไอกับจามแล้วก็ตัวร้อนมีไข้
ส่วนอาการแน่นหน้าอกกับหายใจติดขัดเนี่ยมีบ้างแต่ไม่ได้เป็นตลอดเวลา
คนที่อาการหนักจริงคือนายอัตภพลวัยห้าสิบหกปีสามีค่ะ
คนนี้แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่รับตัวไปโรงพยาบาลบุษราคำแล้วนะคะ
สาเหตุที่ครอบครัวนี้มาอาศัยอยู่ที่กุฏิพระครูประหลัดมานิดเนี่ย
เพราะว่าเธอเป็นน้องสาวค่ะเป็นน้องสาวของพระครูประหลัดมานิด
ส่วนคนอื่นอีกห้าคนก็คือเป็นเครือญาติเป็นหลานนะคะ
มีนางสาวนัตยานันนายปฐมพงศ์มีน้องไอติมวัยสองขวบน้องทิพย์วัยเจ็ดขวบ
แล้วก็เด็กชายเก่งวัยเจ็ดขวบซึ่งน้องไอติมวัยสองขวบน้องติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
แต่ก็จะต้องมีการกักตัวเอาไว้เพื่อแน่ใจก่อนว่าจะไม่ติดโควิดจริงค่ะ
นางวันนาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตอนเจ้าอาวาสวัดตึกยังมีชีวิตเนี่ย
ญาติญาติทุกคนก็คือต้องมาช่วยดูแลอาการป่วย
ก็เลยทำให้ทุกคนได้รับเชื้อมาด้วย
ก็มี เด็กสองขวบกับเจ็ดขวบสองคน แล้วห้าสิบคือแม่ ที่สามผม สามคน น่าจะไล่ ยาที่ว่าที่ว่านี้คือยาฟ้าทะลาย

ถ้าไม่ฉุกเฉินเขาก็อาจจะเอาไป ขายก่อนดูก่อน ให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่ถ้าเป็นสีเหลือง
ที่ให้กักตัวเพราะหน่วยงานทุกที่เลย
ที่ผมประสานงานมาแล้วก็ประสานงานไปตามหน่วยงานต่างก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือ
ไม่มีเตียงว่างบ้างครับรถไม่มีบ้างครับ
ผมก็บอกว่าถ้าไม่มีใครมารับก็กินยาพวกกระชายพวกอะไรไปดูร่างกายของเรา
ว่ามันพร้อมไหมถ้าไม่พร้อมก็บอกผู้ใหญ่ได้
เออเดี๋ยวเอารถส่วนตัวไปขับออกไปโรงพยาบาลไหนก็ได้

ผมกลัวไงกลัวว่ามันจะมีเสียชีวิตเพราะที่เนี่ย
ตำบลบางไผ่เฉพาะหมู่สี่เนี่ย เสียชีวิตด้วยโรคโควิดเนี่ยสองรายนะครับ
รายแรกก็เป็นลูกบ้านที่หมู่บ้านพฤกษา
รายที่สองก็เป็นเจ้าวาดองค์ใหม่เนี่ยครับที่เป็นโควิดแท้เลย
จากกลุ่มเครือญาติของอดีตเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยนะคะ
พระลูกวัดเองก็มีกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคะ
โดยตอนนี้เนี่ยพระลูกวัดวัดตึกมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดรูป
มีสองรูปที่ต้องกักตัวเพราะว่าใกล้ชิดกับพระครูประหลัดมานิตค่ะล่าสุดตรวจสวอปหาเชื้อแล้วเนี่ยไม่พบว่าไม่ติดนะคะแต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องกักตัวเอาไว้ก่อน แล้วก็มีการรักษาการเจ้าอาวาสวัดตึกอะค่ะก็เลยบอกว่าให้พระลูกวัดทุกรูปเนี่ยนะงดออกบิณฑบาตแล้ว ครับ
ก็ให้ทำวัดเช้าเย็นในกุฏิเพื่อเป็นการลดการสัมผัส
แล้วก็ลดเรื่องของการเสี่ยงการแพร่ระบาดด้วย
ตอนนี้ทางวัดบอกว่าอยากให้มีหน่วยงานสาธารณสุข

เพราะตั้งแต่พระครูประหลัดมานิดมรณภาพไปเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่มาตรวจหาเชื้อแค่คนใกล้ชิดเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีการมาตรวจพระลูกวัดให้ด้วย
ช่วยฉีดพ่นยาให้หน่อยหนึ่ง แค่นั้นแต่ยังไม่มีการตรวจเชิงลุกอะไรเลยก็อยากจะให้มีเพราะชาวบ้านตรงนี้เป็นชุมชนอยากให้มีมาตรวจเชิงลุก เพราะเนื่องจากว่า เราไม่รู้สถานการณ์ใครยังไงตอนนี้อยู่ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็อยากให้มีการเข้ามาตรวจ หลังจากที่ข่าวนี้นำเสนอออกไปเนี่ย
ล่าสุดมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาตรวจหาเชื้อ

จะได้มีการประเมินด้วยว่าแต่ละคนที่อยู่ในกุฏิเนี่ย
มีอาการทั้งผู้ป่วยแล้วก็กลุ่มเสี่ยง
ติดไม่ติดยังไงอาการเป็นกลุ่มโซนสีไหน
จะได้มีการแบ่งแยกแล้วก็ทำตัวส่งทำการส่งรักษาตัวอย่างถูกต้องค่ะ

คือบางที่หลายจุดหลายบ้านเขาก็
ต้องฝากสื่อนี่แหละช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้

บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่ซอยจันท
เชื่อไหมฮะติดโควิดสิบเก้า
ติดกันอยู่ในบ้านเนี่ยสิบเจ็ดคน ติดทั้งบ้านนี่นะครับทุกผู้ชมครับ ติดทั้งบ้าน
เขาร้องเรียนขอความช่วยเหลือมานะครับทุกผู้ชมครับคืออย่างนี้ฮะ
ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยชื่อคุณกิฟต์อายุสามสิบเจ็ดเป็นหนึ่งในผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านนี่แหละ
บอกว่าทั้งบ้านเนี่ยตอนที่ตรวจเจอโควิดเนี่ยนะ ก็อาการเนี่ยมันอยู่ในโซนกลุ่มสีเขียว
ก็แจ้งประสานกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยใช้วิธีการก็คือกักตัวรักษาอาการที่บ้าน

มีการโทรติดต่อสอบถาม อะไรก็ว่ากันไป
ผ่านมาสองอาทิตย์ ไม่ได้อะไรเลย ค่ะ
แม้แต่ยาเหรอคะ อาหารอะไรก็ไม่มี ไม่ได้เลย
จนเขียวเนี่ยจะเป็นแดงอยู่แล้วโอ้โหจากกลุ่มเขียวจะเป็นแดง
ดูแลตัวเองอะไรไม่ได้ด้วยคนอื่นก็ป่วยเหมือนกัน ค่ะ

หมดแรงล้มฟุบหมดแรงนั่งลงตรงชักโครก
เธอหน่อยนะฮะ ลุงวินลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นนั่งก่อนได้ไหมลุงวิน มาเดี๋ยวกิ๊บช่วย อะ อะ นอนทับขี้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย นั่ง นั่งลุงวินจับ
จับไอ้นี่เอาไว้ อะนั่งก่อนนั่งก่อน คือเธอแจ้งมายังเราเนี่ย
ก็หวังว่าอยากจะให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูให้หน่อยนะครับ
เพราะว่าในระแวกบ้านแถวนี้ มันก็มีปัญหากันอยู่หลายหลัง
สามแยกสิบเจ็ดเขตบางคอแหลมกรุงเทพนะครับ บ้านหลังเนี้ย
จุดเริ่มต้นคือมีคนที่เป็นพี่ชายของคุณกิฟต์ เป็นไข้ก็ไปตรวจ
พบว่าเจอโควิดนะฮะทีนี้ในบ้านเนี่ย
แต่ละคนก็ทยอยมีอาการป่วยตามตามกันมานะครับ
แล้วก็ไปซื้อชุดตกชุดตรวจอะไรมาตรวจเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพบว่าติดเชื้อโควิดกันหมดเลย
มีพี่ชายของเธออีกคนนึงนะครับอายุสี่สิบสองปีคนนี้ก็อาการเริ่มหนัก
หายใจลำบากต้องใช้ถังออกซิเจนเหมือนกันนะฮะ
คุณกิฟต์บอกว่าที่บ้านมีกันอยู่สิบแปดคนนะฮะไม่ติดเชื้อคนเดียว ติดสิบเจ็ดคนนะ ค่ะ
ตอนที่เริ่มป่วยคนแรกแล้วไปตรวจเนี่ยแล้วพบว่าติดโควิด
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรส่งมาถึงเลย ยาอาหารอะไรพวกนี้ไม่มาถึงเลย ค่ะ
เพราะไม่อยากไปเบียดเสียดที่โรงพยาบาลสนามแล้วก็รู้ว่าเตียงก็หายาก
ตัดสินใจรักษากันเองที่บ้าน ทุกวันนี้คือรักษาถามว่ารักษายังไง
สมุนไพร หาอะไรสูตรดมต้มสมุนไพรกินอะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้
คือเอาง่ายอะตามมีตามเกิดกันเองอะค่ะ หาถังออกซิเจนมาใช้
บอกโอ้โหเธอเธอแทบจะสิ้นหวังแล้วก็เลยฝากทางสื่อมวลชนฝากทางเราหน่อยเถอะ
ช่วยเป็นกระบอกเสียงขอความช่วยเหลือให้หน่อยเนี่ยเด็ก
ในบ้านก็มีนะไม่ใช่มีแต่ผู้ใหญ่นะครับ
ชีวิตเนี่ยอยู่กันทุกช่วงอายุเลย
ใช่ฮะเนี่ยก็ทำยังไงก็เนี่ยต้มสมุนไพรสูดกันไปดมกันไป

ไปเยอะมาก แล้วก็มีลงทะเบียน Home Isolation คือลองลงไปเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงาน
ติดต่อกลับมา เราก็เลยมองว่าเออถ้าเราไปลงทะเบียนตามที่รัฐบาลประชาสัมพันธ์
แล้วก็ควรจะต้องรีบมีเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมา
เพราะว่า เอาของยาทุกคนเขาก็ยินดี home isolation กันแต่ว่าถ้ารัฐบาลไม่ไม่
สนับสนุนหรือแบบว่าช่วยไม่ถึงอย่างเงี้ยมันก็ยังลำบากอะค่ะ อยาก
หน่วยงานรัฐอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพื่อ support เรื่อง

วันละสองครั้งให้อาหารให้ยา

มันควรจะต้องมีการแบบ educate ให้เขาได้รู้ว่าแบบเออพอเป็นแล้วต้องโทรเบอร์ต้อง
เป็นนะแล้วก็ต้อง respond กลับมาว่าโอเคอาการเป็น

จากผู้ป่วยจริงที่ยินดีที่จะไม่เป็นภาระของโรงพยาบาล
กักตัวแล้วเหมือนกักไปทั้งชีวิต
คือถ้าฟังจากคุณกิฟต์เนี่ยเขาลงทะเบียนนะ ลงทะเบียนเข้าระบบ เขาลงทะเบียนแล้วค่ะ
แต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ยมันมาไม่ถึงตามระบบที่บอกเอาไว้

กลายเป็นว่าจากเขียวเนี่ยจะเหลืองจะแดงกันหมดแล้ว

ใช่ฮะติดสิบเจ็ดจากสิบแปดคนในบ้าน
ชุมชนข้างนอกล่ะเราถามคุณกิฟต์นะนี่คุณกิฟต์ก็บอกนะ
บอกว่าโอ้โหด้านนอกเนี่ยในซอยแถวบ้านเนี่ย
ได้ข่าวว่าติดโควิดกันแทบทุกหลังแล้ว
เลยอยากฝากบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อย
ติดกันแทบทุกหลังแล้ว
ซอยจันทร์สี่สิบสามแยกสิบเจ็ดเขตบางคอแหลมกรุงเทพนะครับ
อันนี้เสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่มีเข้ามานะฮะ

ว่าเออ ตกลงแล้วเนี่ย โอ้โหบ้านหลังนี้เนี่ย อืมลองไปตรวจสอบ

แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าหลังอื่นติดกันเยอะแล้วเหมือนกันเนี่ย

เพื่อป้องกันการแพร่กระจายอีกเหมือนกันนะคะ